อุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์
ซึ่งก็เจอกับทางฮ่องกงในวันนี้นะครับ

ซึ่งมันกดดันแน่เพราะว่าเกมก่อนที่เราควรชนะไต้หวันเหมือนกัน
ทำได้เพียงแค่เสมอนะครับ บรรยากาศใน
โดยเฉพาะเรื่องของความฟิตนักเตะส่วนใหญ่มาร่วมทีมในช่วงปิดซีซั่น
พวกเขาจึงช่วยในเรื่องนี้เป็นหลักนะครับ
ส่วนเทียรสินแดงดาศูนย์หน้าทีมชาติไทยก็บอกว่า
ได้ฝึกซ้อมวิธีการที่จะใช้เล่นในเกมกับทางฮ่องกง
แม้ว่าสนามแข่งขันจะต่างกับที่ไต้หวัน

แต่ก็ไม่มีข้ออ้างต้องเล่นให้ได้ตามที่เตรียมตัวมาครับ
ส่วนเปียพงผิวอ่อนตำนานกองหน้าทีมชาติไทย

เพราะว่าฮ่องกงมีนักเตะโอนสัญชาติเยอะ

ไม่สามารถคาดเดาผลสกอร์ได้จริงๆครับ ฮ่องกงนี่แข็งแกร่งนะครับผมเคยเจอเล่นในบ้านเขานี่โค้ชเขานี่ต้องยอมรับว่ายากเป็นอะไรที่หินพอสมควรเพราะว่ามีนักเตะ
หลายทั่วโลกเลยนะครับมาจากทั่วทุกสารทิศก็ว่าได้ คนฮ่องกงนี่ผมว่าลงสนามมีไม่ถึง สี่ห้า คน ฉะนั้นนี่การเจอในรูปแบบนี้ก็เป็นดีฮะในจะได้ยกระดับมาตรฐานของเรา แล้วก็สามารถที่จะไปทดสอบว่าเจอกับทีมที่มีการผสมผสานของฟุตบอลในหลากหลายของทั่วโลกนั้น ทีมเราจะเล่นแบบไหนยังไงนะครับ ส่วนเสียตัวจริงนะครับคาดการณ์กันหน่อยครับ
ผู้รักษาประตูชัดชัยบุตรพรหมนะครับกองหลังสี่คนนิโคลัสมิเคลสันเฉลิมศักดิ์อักขีแล้วก็กฤษดากาแมนรวมถึงฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์กองกลางครับสารัช
พิธิวัตรสุขจิตธรรมกุลแนวรุกปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ชนาธิปสงกระสินและสุประโชคสารชาติส่วนศูนย์หน้าเป็นธีรศิลป์แดงดานะครับ เจอฮ่องกงมา ยี่สิบหก นัดครับทีมไทยชนะ แปด เสมอ ห้า และแพ้ไป สิบสาม นะครับแต่ว่า สาม เกมหลังสุดเนี่ยไทยชนะฮ่องกงได้รวดเลยนะครับ โปรแกรมนัดต่อไปก็เน้นย้ำกันหน่อยแล้วครับ
ในค่ำคืนนี้นะครับสิบเก้ามิถุนายนเวลาหนึ่งทุ่ม
ไทยรัฐทีวีเริ่มถ่ายทอดตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีครับ
ชนะมาเลเซีย สามศูนย์ การันตีการเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย
ศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีด้วยการมีหกแต้ม
สถานการณ์เนี่ยก็ตอนนี้นะครับมีโอกาสขยับเข้าใกล้
ในการที่จะไปลุ้นนะครับโคต้าไปฟุตบอลโลก
แต่ว่ารอบแปดทีมมันค่อนข้างหนักนะครับ
หกคะแนนเท่าเราแต่ลูกได้เสียดีกว่า
ถ้าเกิดเราชนะเยเมนในเกมสุดท้ายที่ต้องเจอกันเนี่ยจะเป็นแชมป์กลุ่ม
แต่ถ้าเกิดเสมอหรือแพ้เนี่ยเราเป็นที่สองนะครับ
ซึ่งหนักเลยนะครับเพราะว่าในกลุ่มนั้นเนี่ยทีมที่จะลุ้นเข้ารอบ
มีอีรานเกาหลีใต้แล้วก็กาต้านะครับ
แล้วก็อาฟกานิสถานอยู่ในกลุ่มแต่ว่าสามทีมที่ผมเก่งไว้เนี่ย
เป็นอีรานเกาหลีใต้และกาต้านะครับที่มีโอกาสในการที่จะมาเจอ
เราต้องหลบอันดับหนึ่งให้ได้ซึ่งคาดว่าจะเป็นเกาหลีนะครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่ารอบนี้เราหลบทางเกาหลีได้ในกรณีเป็นที่หนึ่งของกลุ่มเนี่ย
เจองานเบากว่าเกาหลีก็มีโอกาสได้วัดเพราะว่าถ้าเตะในรอบแปดทีม
แล้วชนะขึ้นมานะครับเข้ารอบรองเราจะเป็นสี่ทีมสุดท้ายในโควต้าสิบเจ็ดปี
ลุยบอลโลกทันทีนะครับ ส่วนการแข่งขันวอเล็กบอลหญิง
ทีมไทยแพ้โครเอเชียไปสามเซตรวด สิบเจ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบ
สาวไทยแพ้สี่นัดติดต่อกันในสัปดาห์ที่สองนะครับ ก็จะแข่งขันสัปดาห์
ซึ่งเป็นสัปดาห์สุดท้ายของรอบแรก กลุ่มหกนะครับที่
ทางโค้ชด่วนหัวหน้าผู้ฝึกศรก็บอกว่าบางจังหวะเนี่ยเล่นดีนะครับก็ดีใจหายเลย
คือไม่สามารถรักษามาตรฐานการเล่นได้นะครับภาพรวมไม่ดีเท่าที่ควรก็ทำให้แพ้ไป
บอกว่าอย่าเพิ่งหมดหวังในตัวของนักกีฬาอยากให้ทุกคนเนี่ย
มองมาครั้งแรกเหมือนที่มองพวกเธอนะครับทุกคนไม่ได้มาจากความคาดหวัง
ไม่ได้มากดดันติได้ด่าได้แต่กำลังใจมันก็สำคัญสำหรับนักกีฬาครับ
ท้อใจ อย่าใช่อย่าเพิ่งหมดหวังในตัวพวกเรา
คือพวกเราสู้กันมาขนาดนี้แล้วอะ
คือแบบหนูอยากให้ทุกคนเชื่อมองเรา

เหมือนแบบทุกคนไม่ได้มาคาดหวัง

แบบหนูอยากให้ทุกคนให้กำลังใจ
ติได้ก็ด่าได้แต่แค่แบบ
กำลังใจมันก็สำคัญกับตัวพวกเราอะ